โดยเฉพาะคนที่เป็นสายมูเตลูทั้งหลายควรจะไปนะคะ
เพราะเขาใช้คำว่าเชื่อแล้วไปให้สุดแล้วหยุดที่ศรัทธา

กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่สำหรับสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ
คนสายมูในทีมมูเตลูเชื่อไปให้สุดแล้วหยุดที่ศรัทธา
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเรียนรู้ศาสตร์ของสาขามูเตลูแบบองค์รวม
ให้เข้าใจถึงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมสังคมและความเชื่อ
พัฒนากระบวนการเรียนรู้ผ่านพิพิธภัณฑ์
เป็นโปรแกรมที่ส่งเสริมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมการเรียนรู้นะคะ

ปีนี้ใช้ชื่อธีมว่าคนสายมูนะคะมาร่วมเรียนรู้ไปกับปรากฏการณ์ความเชื่อ
ที่มันฝังรากอยู่ในประวัติศาสตร์วิถีชีวิตของความเป็นไทยมาอย่างช้านาน
แล้วก็มันได้เกิดการพัฒนาต่อยอดอย่างไรนะคะ
แล้วทำไมกระแสนี้ถึงไม่หมดไปและมันยังคงอยู่แบบไหนนะคะ
บรรยากาศในงานก็คึกคักไปด้วยกิจกรรมไฮไลท์ต่างที่แบ่งออกเป็น ห้า โซน
ถ้ามองว่างานคืองานสิ่งที่คุณจะได้รับคือประสบความสำเร็จ
แต่งานจะไม่มีวันสิ้นสุด แล้วเมื่อไหร่คือเวลาที่จะได้ใช้ชีวิต
พื้นที่จำลองจะสะท้อนภาพที่เรายืนอยู่ด้านล่างให้เราเห็นอีกมุมจากด้านบน
ที่คุณต้องเลือกก่อนเข้าประตูว่าจะไปห้องซ้ายหรือขวา
เพื่อจะไปเจอกับห้องที่เป็นอวกาศหรือดวงดาว
ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเลือกเองค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือเวทีแห่งความหมู่
ที่ได้รวบรวมประสบการณ์มูเตลูจากเหล่าคนมีชื่อเสียง
แลกเปลี่ยนประสบการณ์อีกด้วย
อกจากนี้ในงานยังมีร้านค้ามาสร้างสีสันทั้งอาหารไปจนถึงเครื่องประดับ
ของที่ระลึกที่คัดสรรมาเอาใจสายมูโดยเฉพาะ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม สองพัน
ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา

ที่สำคัญงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ